เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องราวอาชีพดีนะ
สำหรับใครที่ทำยางพารา
คือก็ต้องเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าราคามันตกต่ำ

ก็ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง

แต่ก็ยังไม่ถึงในช่วงที่มันพีคนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีวิธีในการที่จะช่วยทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด

เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามจากคนนี้เลย
คุณอุบลรัฐนวลเนียมเดี๋ยวจะพาไปดู
ในการใช้พื้นที่ในการทำสวนยางพารา
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขาทำกันอย่างไร

วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาดูไอเดียดี
ในการใช้พื้นที่ภายในสวนยางพาราให้เกิดประโยชน์
ซึ่งสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมจากเดิมเนี่ย
เดือนละกว่า สองหมื่น บาทเลยทีเดียวละค่ะ

ที่เจ้าของเขาใช้พื้นที่ภายในสวนยางให้เกิดประโยชน์

ให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการทำเกษตรแบบผสมผสานนั่นเอง
แต่จะมีอะไรบ้างไปสำรวจกันค่ะ

เริ่มจากราคายางพาราตกต่ำ
เลยคิดหาวิธีที่จะสร้างรายได้เพิ่ม
โดยที่ทำควบคู่ไปกับการทำสวนยาง
แรกจึงทดลองทำรังพึ่งให้พึ่งมาอาศัยอยู่

พอถึงช่วงเก็บเกี่ยวก็สามารถเก็บน้ำผึ้งมาขาย
สร้างรายได้ให้ครอบครัวมากขึ้นค่ะ
โดยการทำกล่องให้เขาอยู่
แล้วก็ดูแลเรื่องมดเรื่องอะไรอย่าให้มันรบกวน
เราก็ไม่ต้องเสียรายได้

ก็จะมาอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็หากินเอง
จากดอกยางบ้างดอกไม้แถวบริเวณที่มีอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วพอถึงฤดูกาลเราก็เก็บเกี่ยวน้ำผึ้งไปขายครับ
หลังจากนั้นคุณพี่ปรีชาก็ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ

ซึ่งนอกจากจะขายเนื้อแล้ว วัตถุประสงค์อีกอย่างคือต้องการผลิตแก๊สจากขี้หมู เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าอีกด้วย
นอกจากนั้นขี้หมูที่เหลือก็ใช้รสน้ำพริกไทย
ซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่ทางเข้าสวนและซุ้มต่างๆ
จากพริกไทยแล้วนะคะก็ยังมีผักน้ำที่ปลูกแซมไว้ตามจุดต่าง
ดูเผินๆแล้วเหมือนจะเป็นไม้ประดับ แต่สามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนวันละหลายร้อยเลยทีเดียว
และก็ยังมีผักเลียงด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดพี่ปรีชาได้ศึกษาแล้วว่า สามารถอยู่ในสวนยางที่มีแสงแดดรำไรได้ค่ะ
ได้นะคะ มาถึงสวนวันนี้พี่ปรีชาก็กำลังหุงอาหารอยู่พอดี
เพื่อที่จะให้เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้นี่แหละค่ะ ต้องบอกว่ามีเยอะมากๆ
และได้เน้นเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ แต่ก็ต้องสร้างที่อยู่ให้เป็นสัดส่วน
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นบ้านคนซะอีกนะคะ ร่มรื่นอยู่ในสวนยางเหมือนโฮมสเตย์เลย

ไก่ที่นี่จะเลี้ยงสายพันธุ์ไก่ชน เนื่องจากพี่ปรีชาบอกว่าราคาดีกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไป
ส่วนเป็ดก็จะส่งขายในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทุกวันนี้จึงมีรายได้ทั้งรายวันรายเดือน นอกเหนือจากการทำสวนยางเดือนละกว่า สองหมื่น บาทเลยทีเดียวละค่ะ
ถ้าเราเริ่ม เราคิดว่าเราน่าจะ กินอะไรแต่ละวันในในแต่ละวันเราใช้ผักพวกอะไรบ้างครับ
พื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถปลูกได้ อย่างน้อยขายไม่ได้เราก็มีกิน
เราเริ่มแต่น้อย แต่น้อยแล้ว เราสามารถมีมีของกินได้ตลอด
ถ้ามีเหลือเราก็สามารถขายได้ตรงนี้ครับ มีความสุขตรงนี้ ว่าพอเราทำอะไรขึ้นมาแล้ว
ศึกษาแล้วมัน ขึ้นมาแล้วมันเกิดผลผลสำลิด อย่างปลูกผักก็ขึ้นมาสวย
ไม่ต้องพึ่งพวกสารเคมี ในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำแบบนี้
หากเกษตรกรชาวสวนยางท่านไหนสนใจเพิ่มรายได้ด้วยการทำเกษตรแบบผสมผสาน
โดยใช้พื้นที่ภายในสวนยางพารา ก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้กันได้เลย
ที่สวนสมรมอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาไม่ต้องโค่นยางพาราทิ้ง
แถมยังมีรายได้เพิ่มขึ้นที่สำคัญมีอาหารไว้บริโภคตลอดปีเลยล่ะค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน